แต่อันนี้ไม่น่ากินสยองมาก
อวสารอาหารเช้าต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ทานอาหารอยู่
ผู้หญิงคนหนึ่งไปซื้อไส้กรอกแดงมา
หวังว่าจะทำกินให้มันอเด็ดอร่อยสุดท้าย
ไม่รู้หมูแพงหรืออย่างไรไปเจอแมลงสาปครับ
นี่ฮะมาครึ่งตัวอีกครึ่งตัวอยู่ที่ไหน

เออแล้วแล้วหันดูมันเฮ้ยแมลงสาปชัดเลย

ตัดแล้วมันอยู่ตรงกลางไส้กรอกพอดี
ถ้าไม่เฉิดออกมาจะรู้ไหมมันเป็นแมลงสาป
ถ้าทอดเข้าปากไปแล้วทำยังไง

แมลงสาปเธอโอ้สมศรี
เพื่อนรักฉันทำลาย

น่ารักของเธอได้เขาเรียกแมลงสาปว่าสมศรี

เจ้าของโพสต์เธอบอกว่าวันที่หนึ่งเนี่ย

แหมก็หวังจะทอดกินให้มันอร่อย
ไปซื้อจากตลาดแห่งหนึ่งที่อุตรดิษฐ์

ฉลองกันกับคนในครอบครัวหมูกระทะ
ฉลองปีใหม่กับแฟนด้วยรับประทานกัน

เขาก็เลยเก็บไอ้ไส้กรอกนี้

สองวันที่แล้วเนี่ยหยิบไส้กรอกจะมาทอดกินอีกนะขณะที่เอาไส้กรอกมาเดี๋ยวจะบั้ง
มันสวยงามเฉือนปรากฏว่าเฉือนไปเจอขาเฉือนไปเจอหนวด
เฮ้ยนี่มันคือแมลงสาปนี่ว่ะแล้วมือบิดูบี้ดูเฮ้ยมันมาเป็น
ตัวเลยมันโผล่ออกมาเป็นหนวดอย่างนี้เลยนะเธอบอกอ้วกแทบ
พุ่งกินไม่ลงเลยฮะ คือเราก็เห็นครั้งแรกที่เราเห็นเลย
คือมันเป็นขา มันเป็นขากับหนวด ตอนนั้นก็ยังยังไม่ได้คิด
อะไรมาก ก็เลยเอามือ เอามือไปบี้บี้มันเห็น เห็นเป็นตัว เห็น
เป็นตัวมาเลย มีลายมีหัวมีปีก คือสภาพยังสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์ทุกอย่างเลย ก็เลยเอาชิ้นส่วนมันอะมาต่อกัน ก็คือ
มีส่วนหัวที่มันติดอยู่กับปีกกับขากับหนวดมานะ แล้วก็
ส่วนส่วนส่วนส่วนตรงก้นมันก็มาต่อกันแล้วที
เนี้ย ภาพแรกที่มันขึ้นมาในหัวเราก็คือ เป็นแมลงสาบ แมลง
สาบที่มันแบบปีกมันอ่อนที่มันยังไม่เป็นสีน้ำตาล แมลง
สาปปีกอ่อนคือแมลงสาปตัวเล็กยังไม่ได้เป็นปีกแข็ง
ตัวใหญ่ อ่าประมาณนั้น น้องก็ อ๋อครับครับ แค่นี้ผมก็หลอนแล้วล่ะครับ
พยายามที่จะเอามาแบบผสมผสานประกอบกันว่าเฮ้ยมันคือตัว
อะไรอย่างเงี้นะฮะน้องไข่นุ้ยบอกนะฮะว่าหลังนำชิ้นส่วน
มาต่อกันแล้วจนมั่นใจว่ามันคือแมลงสาปเธอนึกย้อนกลับ
ไปเฮ้ยแล้ววันขึ้นปีใหม่ที่ฉันนั่งกินปาร์ตี้หมูกระทะปิ้ง
ย่างกันอเด็ดอร่อย ฉันไม่ได้กินแมลงสาปไปแล้วเหรอ เพราะมัน จะเหลือเหรอ
ไม่ได้เฉือนดูเธอบอกว่าโอ้พระอืดพระอมแทบจะอ้วกกัน
ทางบ้านก็เลยเอาไส้กรอกนี้ไปเทให้สุนัขกินให้หมดเลยนะส่วน
ที่เอาภาพไปโพสต์เนี่ยอยากจะแค่ระบายลงโซเชียลไม่ได้
จะใส่ร้ายเรียกร้องอะไรจากร้านหรือจะทำลายร้านค้าที่เธอ
ไปซื้อมาแค่อยากสื่อสารไปยังคนที่ทำไส้กรอกผู้ผลิต
ว่าคุณต้องดูให้ดีต้องสะอาดและถูกสุขลักษณะไม่ใช่ทำ
ของแบบนี้มาให้ประชาชนเขากินนะฮะ น่ากลัวทีเดียว เออหลอนจริงๆอะ